ช่วงโควิดแบบนี้เราก็ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ

อาชีพไม่สามารถทำงานเหมือนปกติได้แล้ว
ก็ต้องหันหน้ามาสู้วิกฤตกันต่อ
ถูกต้องคุณคือช่วงนี้บางคนก็จะบอกว่า

เพราะว่าเราได้อาชีพเสริมเรารู้ความสามารถของเรา

ก่อนหน้าเนี่ยนะโอ้โหที่สถานบันเทิงเปิดนะ

ใช่ฮะเขาจับเขาจับไม้กลอง

นี่ว่าก่อนหน้าที่โควิดจะระบาดเนี่ย

นี่ค่ะเป็นนักดนตรีนะคุณ
คิวงานเต็มแน่นทุกคืนทุกวัน
นี่ค่ะแต่พอโควิดระบาดสถานบันเทิงปิด
เอาทำยังไงไม่จับไม้กองแล้วไปจับอะไรดีคะ
ไปจับไม้เสียบหมู

ถูกต้องค่ะนี่แหละมาขายหมาล่า
อยู่ริมถนนปัธมานนท์หน้าตลาดน้องแคน

ผู้ชายคนนี้หนุ่มสู้ชีวิต
คือนายนุพลอิ่มวงอายุยี่สิบสี่ปี

นี่เปิดร้านมาไม่กี่วันเองนะคุณ
มีลูกค้าทั้งประจำทั้งขาจรนะคิดดูแล้วกัน

เออคือเขาขายหมาล่าสูตรเด็ด
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็มาต่อคิวรอซื้อกันเพียบเลยนะคะ
โดยนายนุพลก็เล่าให้ฟังว่าตัวเขาเป็นนักศึกษาวิชาเอกดนตรี
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคาม
ก็ด้วยความที่ชอบเล่นดนตรีชอบตีกลองก็ไปเป็นมือกลอง
ที่ร้านตะวันแดงศาสตร์แสงทองมหาสารคาม

ก็มีงานตลอดมีงานแน่นเลยเนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะ เออนี่ก็แบบมีลีลาเนี่ยโอ้โห อย่างเท่เลยนะ

ทีนี้พอเจอพิษโควิดเท่านั้นแหละค่ะ
สถานบันเทิงปิดเอ้าแล้วจะไปตีกองที่ไหนอะ
ก็ได้รับผลกระทบสิคะตั้งแต่สงกรานที่ผ่านมาเลย
ทำให้ขาดงานขาดรายได้

งงว่าฉันจะทำยังไงต่อไปดี
ไม่มีงานดนตรีไม่มีกลองให้ตีแล้ว
อะตัดสินใจเปิดร้านขายหมาล่า เราก็ถามนะ คุณนพลทำไมถึงเลือกขายหมาล่าวะไม่มีอะไรเลยพี่ ผมชอบคำ
เลยผมชอบผมก็เลยคิดค้นสูตรพี่เชื่อไหมผมนะลองผิดลองถูก ใส่เครื่องปรุงใส่ส่วนผสมนั่นนี่ ครับ

แล้วก็สูตรน้ำจิ้มหมาล่าที่มันลงตัวมาก

โอ้โหดูน้ำราดสิ น่าทานจัง ใช่
แล้วเนี่ยลูกค้านะบอกว่าโอ๊ยน้ำจิ้มก็อร่อย
หมาล่าเนี่ยขายไม้ละสิบบาทเท่านั้นเอง
นี่เขาเพิ่งเปิดร้านมาอยู่แค่ประมาณนัก สามสี่ วัน

ใช่ค่ะตอนแรกนะขายร้อยไม้

แล้วเขาสองชั่วโมงนะเกลี้ยงเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็ต้องเพิ่มจำนวนค่ะเพิ่มวัตถุดิบให้มากขึ้น
ก็มีทั้งเนื้อสันคอหมูมีหมูสามชั้นมีไก่มีปลาหมึก
มีเห็ดออเรนจิเบคอนพันเห็ดเข็มทอง

ใช่บางคนบอกว่าอุ๊ยแฮมพันเห็ดเข็มทองร้านนี้ก็อร่อย

เอาทั้งหมดไปย่างด้วยไฟอ่อน
หลังจากนั้นราดน้ำจิ้มสูตรบาร์บีคิว
น้ำจิ้มหมาล่าราดให้ทั่วให้ฉ่ำเลยนะ
แล้วลูกค้าเลือกความเผ็ดได้หลายเลเวลเลยค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะยอดขายจากตอนแรกเปิดขายเนี่ยร้อยไม้ใช่ไหม

ตอนนี้ค่ะขายวันละสามร้อย

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งมีรายได้ต่ำมา สามพัน แล้ว
ดังนั้นค่ะใครอยากกินหมาล่าร้อนสดใหม่แบบนี้เนี่ยนะคะ
แวะไปอุดหนุนคุณนุพลได้นักดนตรีสู้ชีวิต
ตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม

คือเขาขายอยู่ริมถนนปัธมานนท์หน้าตลาดหนองแคนที่ร้อยเอ็ดนั่นเองนะคะ
คนไม่ท้อไม่ถอยนะฮะยังพอมีต้นทุนอยู่
ก็สามารถที่จะประกอบอาชีพอื่นประกอบอาชีพเสริมได้นะ